สวัสดีครับกีฬาช่วงสายครับเช็คผลการแข่งขันฟุตบอลกันหน่อย
ในช่วงนัดวันศุกร์เนี่ยก็มีนะครับสำหรับศึกโตต้าไทยลีกหนึ่งครับ
เพราะว่าฟอร์มกำลังดีโดยเฉพาะการท่าเรือครับ
ยังคงเก็บสถิติไม่แพ้ต่อไปในลีกนะครับหลังจากที่พวกเขานั้นบุกไปเอาชนะชลบุรีได้ครับ
นัดที่สามของฤดูกาลครับ ชลบุรีเล่นในชุดเก่งนะครับ
สีน้ำเงิน พบกับการท่าเรือครับ ท่าเรือนี่ออกสตาร์ทสองนัด
ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับ แล้วจังหวะออกบอลพลาดของทาง
เอลิสดอล็อกกองหลังของท่าเรือครับ ชลบุรีได้บอลโต้เลยครับ
เกิกฤทธิ์เปิดเกมสุดท้ายเนี่ย
หนึ่งศูนย์ นาทีสามสิบเก้า แต่ว่าทดเจ็บครับ
จังหวะชุลมุนแบบนี้บอลมาเข้าทางโกซุนกิครับ
ยิงตีเสมอให้กับการท่าเรือสวยมาก

บอลเข้าทางวรชิตเอาบอลลงแล้วก็เลือกยิงครับ
ยิงยัดใกล้ๆเลยครับ

เขามาตีเสมอได้ สองสอง นาทีหกสิบหกนะครับ

เจ็ดสิบเก้า ดราแกนโยนเข้าในไปแล้วก็ได้จังหวะครับ

หลุดกับดักล้ำหน้านะครับ

ก็ยืนยันให้ท่าเรือได้ประตู
ช่วงท้ายในเกมมีเดือดนิดหน่อยเลยครับ

มีเพิ่มเป็นเจ็ดคะแนนก็ขึ้นนำจากฝูงชั่วคราว
ส่วนชมบุรีนั้นแพ้ในบ้านเป็นเกมที่สองติดต่อกันครับ
โปรแกรมการแข่งขันวันนี้มีเตะกันสี่คู่ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
สิบแปดนาฬิกาเมืองทองนะครับที่ออกสตาร์ท
นาฬิการาชบุรีพบกับนครราชศรีมา
เน้นย้ำโปรแกรมทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ
บอลชายที่เราพูดถึงกันมาตลอดครับ
นั่นคือรายการสี่เศร้าชัยหน้าครับที่ประเทศจีน
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนั้นถ่ายทอดสดให้ชมนะครับ
ทุกนัดของทีมไทยก็มีโปรแกรมสองนัดเลยครับ
เริ่มตั้งแต่เวลาสิบแปดนาฬิกาหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
จากนั้นโปรแกรมของทีมไทยก็ต้องดูผลกับจีนครับ
ถ้าเราชนะจีนได้ก็จะเข้ารอบชิงชนะเลิศ

เราจะเล่นนัดชิงดับสามในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ